ว่าเดี๋ยวนี้คนฆ่ากันเยอะ
ฆ่ากันด้วยทำไมเรื่องเงินก็เรื่องความรัก
จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สิบแปด กุมภาพันธ์
ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ตายกัน

ที่นายดานุสรหรือว่านายเจ
ที่ย่านอนุสวรีชัยสมรภูมิไปยิงนางสาวปียนุชฉัตรไทยหรือว่าคุณต่าย
อดีตภรรยาของตัวเองที่เพิ่งจะหย่ากันไปในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ค่ะ
แต่ไปด้วยความหึงหวงว่าฝ่ายหญิงดูเหมือนจะมีแฟนใหม่
ก็เนี่ยค่ะ บุกเข้าไปแบบเนี้ย
แล้วใช้คำว่ากระหน่ำยิงก็คงไม่ผิดนะคะ
เพราะว่าเจอปลอกกระสุนปืนในจุดเกิดเหตุเจ็ดปลอกคืออย่างน้อยคือเจ็ดนัดน่ะ
แล้วรอยกระสุนที่อยู่บนร่างของคุณตายเนี่ยเข้าหัวเข้าตัวสามสี่นัดเข้าไปแล้ว
ใช่ไปโดนจุดสำคัญหมดเลยเพราะว่าตัวในเจชอบยิงปืน
ก็ถือเป็นเหตุอุกอ่านแล้วก็เป็นเหตุความรักที่ไม่สมหวัง
แล้วก็เกิดเป็นการเอาชีวิตกันขึ้นนะคะ
คืนนี้เป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพคืนสุดท้ายของนางสาวปียนุชฉัตรไทยหรือว่าคุณตาย
วัยยี่สิบแปดปีจัดขึ้นที่บ้านท่าไผ่ในอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะคะ
แน่นอนบรรยากาศก็ยังเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
คนในครอบครัวไม่มีใครทำใจได้เลยนะคะ
นายวีระฉัดไทยคุณพ่อของคุณตายเนี่ยนะคะก็บอกว่า
ตั้งแต่เกิดเหตุครอบครัวของนายเจเนี่ยไม่เคยติดต่อมาเลย
แต่พ่อก็บอกนะคะว่าต่อให้ติดต่อมาพ่อก็ไม่ยอมให้มาเคารพศพลูกสาวหรอก
เพราะว่าสิ่งที่ทำมันรุนแรงเกินไป
ถึงพ่อจะเห็นเจร้องไห้ขอโทษสังคมขอโทษทุกคน
แต่พ่อมองว่าสิ่งที่พ่อเสียไปอะมันเทียบกับคำขอโทษไม่ได้เลย ยังไงผมก็ไม่ให้อภัย เพราะ ผมไม่ ผิดสักหน่อย เลย ตัวเองทำผิดถ้ารับ ผิดอย่างลูก ผู้ชายพ่อยังจะชื่น ใจมากว่า เออ ลูกเขยกูเป็นลูกผู้ชาย อันนี้ ฌาปนกิจศพในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับแล้วก็หัวหน้าหน่วยงาน ต่าง ๆหลายๆหน่วยงานนะครับที่จะเดินทางมาร่วมกับคณะรัฐมนตรีอืม ครับ ลูกผมทั้งคนนะดีแสนดี อย่างมาว่าเราลูกเรางูงี้งั้นใช่ไหม มีญาติทางนู้นมา ครับครับ
ถึงมาก็ผมบอกแล้วไม่ต้องมา

ก็บอกเขาแล้วแล้วบอกไปให้สบายเถอะลูก
หลานคนเดียวนะพ่อเลี้ยงให้ได้ไม่ให้ลำบากแล้วไม่ต้องห่วง
คือคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ของฝั่งผู้เสียชีวิตฝั่งคุณตาย
ก็คือต้องเลี้ยงดูหลานเพราะจริงก็เลี้ยงมาตั้งแต่ต้นแล้วแหละ
ตั้งแต่ที่น้องออกมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะ
ซึ่งคุณพ่อบอกด้วยว่าตอนนี้ก็ต้องไปหยิบยืมเงินเพื่อนบ้านมาจัดงานศพให้ลูกสาว
ส่วนพรุ่งนี้ก็จะมีพิธีชาปนกิจศพ
หลังจากนี้ครอบครัวก็ต้องทำไร่ทำสวนใช้หนี้กันต่อไป
แต่ก็ยืนยันค่ะว่าจะเลี้ยงหลานให้ดีที่สุด
ส่วนทางด้านของนายอนุทัยหรือว่านายบิววัยยี่สิบสี่ปี
เพื่อนชายที่กำลังคุยอยู่กับคุณตายผู้ตายเนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้แหละคือชู้ของอดีตภรรยาเขา
เป็นปมเหตุที่ทำให้เขาต้องก่อเหตุสลดขึ้น
ที่ในแชทมีข้อความถามไงว่าคุยกันมานานหรือยัง

ใช่พยายามจะโอ้โหบี้ถามว่าได้กันหรือยัง
เออแล้วจนสุดท้ายพอมันได้คำตอบมาเนี่ย
ว่าแบบแล้วได้แล้วเท่านั้นแหละค่ะ
มันก็เขาก็หยิบยกมาว่าเรื่องนี้แหละคือชนวนเหตุ
เราก็ไปคุยกับนายบิวนะคะ
ซึ่งนายบิวบอกว่ารู้จักกับตายตั้งแต่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผ่านเกมออนไลน์
ก็แลกเบอร์แหลกไลน์แลกเฟซบุ๊กกันแล้วก็คุยกันมาตลอด
คุยทั้งเรื่องงานเรื่องความรักเรื่องของเจก็คุย
เดี๋ยวลองฟังเสียงของนายบิวกันหน่อยนะคะ
วันแรกล่ะ ครับมันนี่สี นี่คือเจอกันในในเกมแค่กับขอขอไลน์ ขอไลน์กันแล้วก็กู้กันไหม
ในกลุ่มเกมนะครับเขาก็ทักมาว่าดิวไม่ต้องเสียใจอย่าง

ก็คือว่าเป็นยามีใบยามีอย่างกันแล้ว
ก็คือว่าเออนั่นจะแยกกันตัวกับมีผู้หญิงคนใหม่แล้วเนาะ
มันก็ไม่ยอมเลิกร้ายนะ

คุยกันเป็นเอาละคือมันตายมันกับมันน่า

ข้อความเนี่ยคือว่า ประชดประชดประชดผู้ชายนะครับเนาะ
คือเป็นความหึงหวงแล้วก็ผมเนี่ย
ก็ไม่ได้เจอหน้ากันไม่ได้ป๊ากัน